ท่านผู้ชมครับใครจะไปเชื่อฮะมีแม่ลูกสองคนนะแม่กับลูกสาว
ทำงานอยู่ดีที่สวนปามที่สุราธานีเนี่ยเป็นบริษัทนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งเมายาบ้า ถือมีดพระวิ่งมาไล่ฟันนะ ค่ะ
จนเขาเจ็บหนักทั้งคู่นะฮะดูนี่ฮะ อุ้ยเลือดอาบเลยอะ
เขาถามหาความรับผิดชอบเลยว่าใครจะรับผิดชอบเขาเนี่ย นี่อยู่ดีดีนะฮะ ค่ะ
ภัยมาถึงตัวนะครับท่านผู้ชมครับแม่กับลูกนะฮะสภาพเลือดอาบใบหน้านะ
เต็มตัวไปหมดบาดแผลหลายจุดนะฮะที่ใบหน้ากับศีรษะนี้เยอะมากนะฮะ
ตอนที่เกิดเหตุนี้เขาถ่ายภาพไว้เนี่ยเลือดไหลไม่หยุดเลย สองคนครับทุกผู้ชมครับ
คนที่โพสต์ภาพเนี่ยนะฮะ ก็คือผู้ที่เป็นสามีและพ่อของคนเจ็บ
ชื่อนายสุทัยสุราฤทธิ์นะครับ ตอนที่กำลังพาภรรยากับลูกสาวที่บาดเจ็บสาหัส
ไปโรงพยาบาลกระบี่นะซึ่งจะอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุก็คือ
บริษัทสวนปามแห่งหนึ่งที่สุราธานีที่สุดนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดกันยายนครับ ทั้งคู่ถูกผู้ชายคนหนึ่ง
เมายาบ้าแล้วก็คลุ้มคลั่งอยู่ดีถือมีดพระวิ่งมาไล่ฟัน
คนก่อเหตุนี่ฮะ ภาพขวามือไว้หนวดนี่แหละนี่คือคนก่อเหตุนะครับ
เป็นใครที่ไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนึงดูอีกภาพนึงเนี่ยโอ้โหไม่ต้องสืบ
นี่ฮะ ถือมีดไปไล่ฟันเขาช่วงเขาพักกลางวัน
ไม่ได้ทะเลาะวิวาทไม่ได้มีปากเสียงและไม่รู้ตัวไม่ทันป้องกันตัวเลย
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายอัฐศิษย์นามสกุลหนูฉิมอายุยี่สิบเก้าปี
แม่กับลูกสาวเนี่ยเขาทำทานที่เดียวกันนะครับที่บริษัทแห่งหนึ่งนะฮะในสุราชธานี
เป็นบริษัทสวนปาม วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะได้คุยกับนายสุทัย
นี่ครับนายสุทัยนี่เป็นทั้งสามีแล้วก็พ่อนะฮะ
นายสุทัยอายุหกสิบสี่นะครับ ภรรยาที่บาดเจ็บคือนางประดับนะครับ
ลูกสาวชื่อนางสาวสุพัตราทั้งสองยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ
นะฮะนี่เดี๋ยวเราเล่าตามภาพที่ นายอุทัยเขาเล่าเลยนะฮะนายสุทัยบอกว่า
ภรรยากับลูกสาวกำลังจะขับรถออกจากบ้านพัก
เพื่อนำอาหารเที่ยงมากินกับเขาที่บ้าน
ที่ทำงานอยู่อีกจุดหนึ่งในบริษัทปาล์มเดียวกันที่สุราธานี
จังหวะที่ลูกสาวกำลังจะขึ้นรถฝั่งคนขับ
คนร้ายเป็นผู้ชายก็มีอาการคุ้มคลั่งแล้วนะครับ
ถือมีดพระตรงเข้ามาหาลูกสาวแล้วฟันจนเป็นแผลเวอะหวะ
ภรรยาที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเห็นก็วิ่งเข้าไปห้าม
เพื่อไปช่วยลูกสาวก็ถูกคนร้ายฟันอีกคนนึง
จนล้มลงไป แล้วคนร้ายก็ยังมากระหน่ำฟันอย่างไม่ยั้งนะครับ
จนมีเพื่อนคนงานเห็นก็เลยรีบเข้ามาช่วย
ส่วนตัวคนก่อเหตุเนี่ยวิ่งหนีไป
พอลูกสาวอีกคนนึงที่เป็นลูกคนเล็กรู้ข่าวนะครับ
ก็โทรไปแจ้งตำรวจสพบังสวรรค์
แล้วก็สามารถตามไปควบคุมตัวนายคนนี้ได้นะฮะ นี่ฮะ
นายอัฐศิษย์หนูฉิมนะครับผู้ต้องหาคุมตัวได้แล้วนะครับ
จากเหตุการณ์นี้นะครับนางสาวสุพัตราถูกฟันที่หลังหนึ่งแผลนะครับ
หนักสุดคือกรามซ้ายหนึ่งแผลเพราะว่ากระดูกกรามนี่หักนะครับ
ส่วนผู้ที่เป็นแม่ของนางสาวสุพัตราคือนางประดับนะครับ
ที่อยู่ที่รถด้วยกันเนี่ยนะฮะถูกฟันเข้าที่ชายโครงซ้ายแล้วก็ขวา
ที่ศีรษะอีกสามแผลแขนซ้ายอีกแขนซ้ายนี่เป็นแผลชะกันหนึ่งแผล
โดยนางประดับเนี่ย ต้องผ่าตัดไปสองครั้งแล้วนะครับหลังเกิดเหตุเมื่อยี่สิบเอ็ดกันยายน
นายสุทัยยืนยันว่าภรรยากับลูกสาวเขานี่ฮะยังนอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกับผู้ต้องหามาก่อนนะ แต่ว่าแม่ของผู้ต้องหาเนี่ย
มาบอกว่าลูกชายเขาน่าจะคลั่งยาบ้า เพราะว่าก่อนก่อเหตุก็อารวาสอยู่ที่บ้าน
ลื้อข้าวลื้อของจนกระจัดกระจายนะฮะแล้วพ่อเนี่ยก็ร้องไห้ตลอดเวลาที่พูดกับทีมข่าวนะครับ
บอกว่าเป็นห่วงลูกกับภรรยามาก กลัวว่าจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า
นี่ฮะร้องไห้นะตอนที่ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ
บอกถึงขนาดว่า คือเอาจริงเลยนะ ถ้าจะเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ย
ขอให้มีชีวิตอยู่เถอะ พิการก็ได้เดี๋ยวพ่อหรือว่าสามีเนี่ย
ของเขาเนี่ยเขาเป็นทั้งพ่อทั้งสามีเนี่ยจะเลี้ยงเองจะดูเอง
ตอนนี้ครอบครัวเขาต้องขาดรายได้เพราะตัวของนายสุทัย
แล้วก็เมียกับลูกที่เจ็บเนี่ยทำงานอยู่บริษัทเดียวกัน
เมียกับลูกเจ็บอยู่โรงพยาบาลตัวเขาก็ต้องหยุดงานมาเฝ้าอาการ
อยากให้ครอบครัวของผู้ต้องหาออกมารับผิดชอบเพราะตั้งแต่เกิดเหตุ
ก็มีแค่แม่ของผู้ต้องหามาบอกว่าลูกชายเขาเมายาบ้าคลั่งยาเสพติด
แต่ไม่เคยมาติดต่อแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยนะครับ
ส่วนทางบริษัทที่ทำงานก็เข้ามาช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาลบางส่วน
ถึงแม้หนูอาจจะพิการ ก็คิดว่า
ข้าวที่แข้ง
อีตั้ง อีแค่นักว่าเพื่อนบรรลุกัน
กะโลก คือตอนนี้อาการสาหัสเลย ครับ แล้วที่ คือตรงเนี้ยเรา
อยากได้ หลักการดูแลเยียวยาด้วย ดูแลเยียวยาเลยครับ ซึ่งไฟไฟผูกรนี่นี่
ไม่ได้มาดูแลมาเลยมามานี่เลยมันเสียใจตรงนี้ว่ะ
โตเที่ยงเลยกันนะ ผมไม่เชื่อใจ

ยากกลางไงเพราะนั้นผมก็ไม่รู้ได้
นะครับเราไม่ได้เห็นตอนเดียวแต่เขาบอกว่าไปนั่งหลับมีดอยู่มั่งไว้ได้มั่งก็คือ
เราได้คุยกับคนที่นำเรื่องนี้มาโพสต์นะฮะ
คือลูกสาวคนเล็กของครอบครัวนะฮะนางสาวปัธมาอายุยี่สิบนะครับ
ส่วนนี้คือพี่สาวกับแม่ของเธอนะครับ
เธอบอกว่าต้องนำเรื่องนี้มาโพสต์นี่ฮะ เธอให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ
บอกว่าต้องเอาเรื่องมาโพสต์เพราะต้องการเตือนให้ผู้คนเห็นถึงพิษภัยของยาเสพติด
ที่มันทำให้คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยต้องมาเดือดร้อน
อย่างแม่ของเธอเนี่ยต้องมาเจ็บหนักถึงขั้นอาจต้องพิการ
พี่สาวอาการสาหัสนะฮะครอบครัวขาดรายได้ทำงานกันไม่ได้
อยากให้ครอบครัวผู้ก่อเหตุมาแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
ตอนนี้แม้แต่จะมาถามอาการยังไม่มีเลย ใช่ค่ะเพราะว่าแขนแม่แขนมันหักแล้วก็ตอนนี้มันคือห้องผ่าตัดก็เข้ารอบสองก็คือไม่รู้เลยว่าหลังจากออกมาจากครั้งนี้แล้วมันจะปกติไหมเพราะเนื้อมันคือหลุดไปหมดเลยแล้วอย่างพี่จะพูดได้ปกติไหมแบบเนี้ยหนูก็แบบมันก็คือกังวลอะ น้องอยากฝาก
ก็อยากให้ออกมารับผิดชอบค่ะออกมาแสดงความจริงใจหน่อยโทรมามาหาบ้าง
เพราะคนรู้จักกันไม่ใช่ไม่รู้จัก
ใช่ยังไม่ยังไม่เคยมาเลยตอนนี้คืออยู่โรงพยาบาลตั้งแต่วันจันทร์
ตอนนี้วันวันศุกร์แล้วก็ยังไม่มีการมาอะไรเลยทั้งสิ้น
นี่ฮะผู้ต้องหาตำรวจจับได้ตั้งแต่วันที่ก่อเหตุนะครับ

ก็พบยาเสพติดในร่างกายด้วยนะครับ

เรื่องของมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง

แม้ว่าสิ่งที่ก่อเหตุจะเป็นมีดพระแต่ว่าที่ตัวเนี่ยมีปืนนะฮะ
แล้วก็เรื่องของการครอบครองยาเสพติดด้วยนะฮะ

สำหรับกฎหมายเจ้าหน้าที่ต่างนะคะ